ร่วมกันกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ย
ชำระเงินแล้วก็บริการต่าง
เขาประเดิมนะครับใช้พื้นที่ของโรงอาหาร

รับรู้และเข้าใจครับโดยเขาจัด
แคมเปญขึ้นมาว่าทุกเมนูนั้นราคา
เพียงสี่บาทครับและได้รับการตอบรับ

ต่อเมนูเท่านั้นค่ะเพราะว่า

หรือว่าสังคมไร้เงินสดค่ะ

ก็เริ่มมีข้าราชการแล้วก็ประชาชนนะคะ

วันนี้เท่านั้นนะคะที่ลูกค้าสามารถซื้ออาหาร
เมนูของร้านอาหารทั้งสิบสี่ร้าน
ภายในโรงอาหารของกระทรวงการคลัง

โค้ดของร้านที่ซื้ออาหารค่ะ ระบบก็จะโอนเงินจากบัญชีกรุงไทยของเราเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย

และธนาคารกรุงไทยได้ร่วมกัน
สนับสนุนให้ทุกคนตื่นตัวกับ
เพื่อการชำระค่าสินค้าและบริการ

มีหลายคนที่เพิ่งอาจจะทราบโปรโมชั่นนะคะ

ใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีเท่านั้น

รู้สึกสะดวกสบายมากที่ตัดสินใจ

อย่างช่วงเที่ยงจะได้ไม่ต้องเสียเวลา

ก่อนหน้านี้จะมีความกังวลเรื่องของความปลอดภัย
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาแนะนำการใช้บริการ

ว่าเหมือนเงินจะหาย

แต่พอมีน้องมาสอน

ปกติเมื่อก่อนเราต้องเตรียมตังทอนใช่ไหมคะ
มันจะยุ่งยากทั้งเหรียญทั้งแบงค์ใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นค่ะไม่ต้อง

จากบัญชีลูกค้าของธนาคารกรุงเทพ

พบว่าสามารถใช้งานข้ามธนาคารได้

เชื่อมต่อระบบกันอย่างสมบูรณ์ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ธนาคารกรุงเทพกสิกรและไทยพาณิชย์

เพื่อโอนจ่ายข้ามธนาคารยังไม่สมบูรณ์ทุกธนาคารค่ะ
คาดว่าจะเริ่มใช้งานได้สมบูรณ์มากขึ้น
ในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ค่ะ

ค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือว่าค่างวดรถ

แต่ในระหว่างนี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทย
อยู่ระหว่างกำหนดเงื่อนไขค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากกระทรวงการคลังค่ะ